เหตุการณ์นี้เมื่อคืนค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะเสพยาเสพติดจนหลอน
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายวัยรุ่นในพื้นที่แต่กลายเป็นว่า
ญาติพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันไล่จับ ช่วยกันไล่จับคนหลอนคนนี้
คนหลอนคนนี้ต้องกระโดดหลบลงไปในคลองเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะในซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเขตราชบุรณะนะคะ
คือในก๊อฟเนี่ยหนีอยู่ไปหลบอยู่ในคลอง
นี่ค่ะคลองสะพานบางปะแก้ว
เพราะว่าถูกวัยรุ่นและคนในพื้นที่สามสิบกว่าคน
วิ่งไล่ล่าวิ่งไล่ตาม
เพราะในก๊อฟคนนี้ไปก่อเหตุ
ดึงรถจักรยานยนต์ของในเอกอายุยี่สิบห้าปีจนล้ม
ก๊อฟคนนี้ไปก่อเหตุเอาขวดทินเนอร์ค่ะ
ฟาดหัวในบอยวัยยี่สิบสามปี
จนเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เจ็บสาหัสด้วยนะคะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ในเอกเล่าให้ฟังว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ออกมา

ดึงเขาลงข้างทางเฉยเลย

มันก็มีเหตุการณ์ชุลมุนน่ะนะคะในก๊อฟเอาขวดทินเนอร์ฟาดหัวในบอย
แล้วก็หนีขึ้นรถกระบะค่ะแล้วก็กระโดดลงจากรถที่สะพานข้ามคลองบางปะแก้ว
ถนนราชบุรณะแล้วหนีลงไปในน้ำหลบอยู่ในน้ำ
เจ้าหน้าที่ญาติของคนเจ็บเขาก็ช่วยกันล้อมจับนะคะ
นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา

ก็ลงพื้นที่ไปเลยครับในซอยสุขสวรรค์สามสิบ
จุดเกิดเหตุจะเป็นซอยแคบนะคะ
เขาเรียกว่าชุมชนอนามัยสุขสวัสดิ์สามสิบ
นี่ค่ะลักษณะพื้นที่เป็นแบบนี้
คนในพื้นที่บอกว่าโอ้ยในก๊อฟคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ชอบไปนั่งไปนอนบนที่นอนเก่าอยู่กลางซอย
ซึ่งกลางซอยเนี่ยเป็นทางเข้าออกชุมชน
และในก๊อฟดมทินเนอร์ดมกาวแล้วนอนอยู่กลางซอยอะค่ะคุณผู้ชม
คนในซอยคนในชุมชนบอกว่าไม่กล้าเดินผ่าน
ไม่กล้าเดินเข้าเดินออกเลยนะคะ
เพราะในก๊อฟเวลาเมาขึ้นมาอารวาสไล่ทำร้ายชาวบ้าน
เมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุเอาขวดตีหัววัยรุ่น
จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะก็เป็นวัยรุ่นในชุมชน
ทีมข่าวไปเจอในเอกอายุยี่สิบห้าปีนะคะ

ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านก็เลยจอดรถ
ตอนนั้นเนี่ยในบอยเดินมาดูตอนจังหวะที่เกิดเหตุ
เพราะว่าในเอกบอกว่าผมก็โดนในก๊อฟกระชากแขน

เอาขวดทินเนอร์ตีหัวในบอย ก็พยายามสู้กัน
เศษแก้วก็บาดมือได้รับบาดเจ็บไปด้วย
จอดก่อนแล้วผมเดินสวนรุ่นน้องผมเข้ามา
จังหวะสวนเข้ามา เฮ้ยลงมาหรืออะไร มันกระชากอย่างนี้ แล้วผมก็ออกไปวิ่งหนีแล้ว
จับแล้วเดือดร้อนมากเลยอย่างเงี้ยมาดมในซอยเนี้ย
คนเขาพาลูกเด็กเล็กแดงเดิน

มันมีมงมีไม้ตีเขาตายทำไงพี่ นี่คือในเอกที่ถูกคนร้ายกระชากแขนลงมาจากรถจักรยานยนต์
ส่วนในบอยที่เข้าไปช่วยในเอกแล้วโดนขวดทินเนอร์ตีหัวค่ะครับ
ก็คุยกับทีมข่าวของเราด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ใช้ขวดทินเนอร์ครับพี่ ขวดทินเนอร์

แขนนี่เศษแก้วครับพี่
เราพยายามจะต่อสู้ไหม สู้ครับก็เลยไล่

แล้วพอเลือดมันไหลไม่หยุดอะพี่

บอกเพื่อนว่าไม่ไหวแล้วพาไปโรงพยาบาลหน่อย

เพี้ยนคนในซอยก็โดน

เอาก้อนหินไปทุบเข้าหัวเขา

ตำรวจก็ไล่จับมันตามในซอยนะครับ

ออกมาแล้วพี่ ใช้ขวด

ทีนี้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

จรปิดหลังร้านแก๊สในก๊อฟทุบจนพังเหมือนกับรู้ว่ามีกล้อง

แต่คือคนเมายาเสพติดนี่แหละ

บอกว่าในก๊อฟสร้างเรื่องมาตั้งแต่เด็กแล้ว

มีปัญหาเสพยาเสพติดจนตอนนี้

แล้วก็ชอบไปนอนอยู่กลางซอยที่ไปนอนอยู่
กลางซอยเพราะว่าตรงนั้นเคยเป็นบ้านเก่าคลุกคลีเคยชินกับตรงนั้นก็เลยชอบไปนอนตรงนั้นพ่อบอก
ว่า ลูกชายพ่ออาจจะโดนยั่วยุหรือเปล่าก็เลยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงพ่อดูค่ะ เพราะผมเลี้ยงผมมาผมรู้ รู้นิสัย ถ้าไม่ไปยั่วยุอารมณ์หรือว่าไปปลูกปั่นมันระดมมัน ไม่ได้แก้ต่างแต่รุ่นนะครับ รู้นิสัยเขา ค่ะ เขาก็จะไม่ เขาจะไม่ทำใคร
ไม่มีเหตุการณ์ไอ้นี่แบบแต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรนี่
เด็กสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเขาก็ไม่ไหวหนักใจครับ
มากมากต้องต้องต้องกล่าวขอโทษเลยว่า
หัวอกคนเป็นพ่อนะ ไม่มีใครอยากให้ลูกติดคุกหรอกครับ
แต่บอกตรงเลยว่าสื่อตรงนี้ในเมื่อมีโอกาสมีสื่อนะครับ
อยากให้สื่อตรงนี้ ติดต่อประสานงานหน่วยงานหน่วยไหนหน่วยหนึ่ง
ที่อยู่ในประเทศไทยที่มีสิทธิ์ที่จะเอาเขาไปบำบัดรักษา
เช่าบ้านสองรอบแล้วค่ะไปเช่าบ้านอยู่ตรงนู้น
ก็ไปทะเลาะกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ไม่ให้อยู่
แล้วเราจะไปเช่าบ้านตรงไหนเขาก็รู้ว่าเป็นลูกเรา
เขาไม่ให้อยู่กันหมดเลยเมื่อวานนี้หาบ้านเช่าสี่ห้อง
เขาก็ไม่ให้อยู่อะค่ะ เคยทำร้ายคุณแม่ด้วยเหรอ เคยค่ะ หนักหนักนี่ทำร้ายไงแม่
คือเขาค้ำคอแต่เราตะโกนบอกว่าคือแม่
เขาเขาก็เลยปล่อย เขา ในครอบครัวล่ะมีใครโดนไหม
ลูกเขยโดนกระทบกระทั่งกัน
พี่สาวก็เคยโดนที่เมาทินเนอร์ใช่พี่สาวเขาก็โดนตีครั้งเกือบตายเหมือนกัน
เวลาเราเดินไปไหนเขาก็จะนินทาว่านี่ลูกไอ้คนนี้แหละ
ลูกอีกคนนี้บางทีนะเราขายของแทบไม่ได้
บางทีกระแสโจมตีจนบางทีลูกสาวไม่มีลูกค้าเลย
พ่อแม่บอกว่าหน่วยงานไหนสักหน่วยเถอะเอาลูกไปหน่อยเถอะ
คือไม่ไหวแล้ว คือความจริงพ่อกับแม่ไม่ต้องรอให้หน่วยงานมาพาไปก็ได้นะฮะ
คือเห็นลูกเป็นอย่างนี้พาไปเลยฮะ ค่ะ
คือถ้าลูกมันเอาไม่อยู่ก็แจ้งความตำรวจให้มาจับลูกก็ได้ครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสนราชบุรณะก็เลยบอกว่ายังไม่ปล่อยตัวนะเพราะว่าอาการยังเมายังไม่รู้เรื่องอยู่เลยอะ
ก็แจ้งความดำเนินคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ครับ